คือก็บ่ายวันนี้เนี่ยแหละเราก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าทางศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับหรือว่าไม่รับคำร้องของกกตในการยุบพรรคคือสมมติถ้าเกิดว่าไม่รับ ทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นปกติไหม หรือถ้าเกิดว่ารับแล้วจะต้องดำเนินไปในแนวทางไหนต่อ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันในขีดเส้นใต้เมือง ครับ ครับ ครับอ่าฮะครับ

มีปัจจัยอะไรที่จะให้ไม่รับน่าจะมีปัจจัยเดียว คือเรื่องนี้อยู่นอกเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้นบ่ายนี้จะรู้กัน รับแล้วเนี่ยมีคำถามว่า จะดำเนินการไต่สวนและตัดสินเร็วหรือช้ามากน้อยแค่ไหน
เพราะ ตัดสินเร็วกับตัดสินช้าวินิจฉัยเร็วกับวินิจฉัยช้ามีผลต่างกันมากหลายๆเรื่อง
แต่ว่าโดยความเชื่อ รองวิษณุเครืองามก็เชื่อว่า คดีแบบนี้ ไม่น่าจะนาน
เพราะรู้กันอยู่ว่าถ้าปล่อยไว้นานมันจะมีผลกระทบอะไรยังไงถ้าผลออกมาฉะนั้นทุกคนเชื่อว่าเร็ว
สองที่เชื่อว่าเร็วก็คือว่า คดีนี้ไม่มีความซับซ้อนครับ
ไม่มีความซับซ้อนมีเรื่องสองเรื่องที่ศาลจะต้องพิจารณา
คือเรื่องของข้อเท็จจริงกับเรื่องของข้อกฎหมาย
ข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ต้องไปไต่สวนหาพยานหลักฐานที่ไหนเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย
ทุกขั้นตอนที่พรรคไทยรักษาชาติทำมาเกี่ยวกับการเสนอรายชื่อการแถลงข่าวออกแถลงการ
การให้สัมภาษณ์การทุกอย่างมีหมดครับ มีหมดบันทึกไว้หมดไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อน
ถ้ามีคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่ลงข่าวเนี่ยศาลก็จะขอเชิญ ฝ่ายข่าวฝ่ายนักข่าวที่เกี่ยวข้องบอก
หนังสือพิมพ์ผู้อำนวยการโทรทัศน์ ให้ไปยืนยันว่า
ข่าวที่ออกมานั้นเป็นข้อเท็จจริงยังไงเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ฉะนั้นข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์ชัดแล้ว เหลือแต่ข้อกฎหมายเท่านั้นแหละครับ
ฉะนั้นถ้าเหลือแต่ข้อกฎหมายเนี่ย ก็คิดว่า ไม่น่าที่จะช้า
หน้าที่จะออกมาเร็ว ทีนี้ ช้าหรือเร็วต่างกันยังไง ช้าหรือเร็วต่างกันยังไง
ลองดูผลอย่างนี้ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ให้ยุบพรรคก่อนเลือกตั้ง
อันนี้ก็จบแปลว่าพรรคไทยรักษาชาติจบ แต่ถ้ายุบหลังวันเลือกตั้งผ่านไปแล้ว
ก็มีเงื่อนไขต่างกันอีก วันเลือกตั้ง
วันที่ยี่สิบสี่มีนาผ่านไปแล้ว ศาลชี้ออกมาว่ายุบพรรคไทยรักษาชาติ
ถ้าปรากฏว่าช่วงที่ชี้ออกมานั้นเนี่ยกกตยังไม่รับรองผลการเลือกตั้ง
ก็แปลว่า พรรคไทยรักษาชาติที่ได้มากี่คนไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือสสบัญชีรายชื่อ
หายไปเลยครับ มีศูนย์คนเท่ากับไม่ได้เลย
อันนี้ถ้าเผื่อออกมาก่อนประกาศผลนะ
แต่ถ้า กกตประกาศผลแล้วว่าพรรคไทยรักษาชาติได้คะแนนเขตเท่านั้นคนได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้นคน
แล้วพอสารชี้ออกมาว่าต้องยุบพัก คนเหล่านั้นยังเป็นสสได้ครับ
ยังมีสถานะตอนเป็นสอสออยู่แต่คุณต้องไปหาพักสังกัดใหม่

วัน เขาให้เวลาหกสิบวัน ไปหา ต้นสังกัดใหม่ แต่กรรมการบริหารพรรค ต้องถูกตัดสิทธิ์ครับ
กรรมการบริหารพรรคเนี่ยต้องถูกตัดสิทธิ์ เรื่องของการตัดสิทธิ์เนี่ย แปลกนะครับ
ปรากฏว่าพอไปดูในพรบจริงแล้วเนี่ย ไม่ได้เขียนไว้ครับ
ผมจะให้ดู ผมจะให้ดูว่า ในพรบ กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายังไง
ดูในจอ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้ว ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำตามความผิดดังกล่าว
ก็ให้สารรัฐมนูลสั่งยุบพักการเมือง
และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นเขียนไว้แค่นี้
แต่ข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าจะเจอสิบปี
เมื่อวานนี้กรรมการร่างรัฐมนูลสองคน ดรชาติชายณเชียงใหม่ กับคุณรัฐอุดม คุณอุดมรัฐอมฤต
บอกว่าตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้ กรรมการบริหารพรรคจะต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
พลิกดูไม่มีตรงไหนครับ ที่บอกว่าตลอดชีวิต
แล้วก็ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าสิบปีเขียนไว้ลอยแค่นั้นน่ะ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับศาล รัฐธรรมนูญ จะตัดสินออกมาว่าถ้ายุบพรรค
คณะกรรมการบริหารพักต้องถูกตัดสิทธิ์กี่ปี
แต่ว่ามีบางมาตราที่เขียนไว้ภายในสิบปี ห้ามคณะกรรมการบริหารพรรค
ชุดนี้ไปตั้งพรรคใหม่ ไปตั้งพรรคใหม่ไปตั้งพรรคใหม่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ไปลอกคราบจากพักนี้เป็นพักนั้นไม่ได้กรรมการบริหารชุดนี้ไม่ได้
อันนี้ก็ ก็ ไม่ชัดเจน ส่วนเรื่องที่ พรรค ไทยรักษาชาติไปยื่นร้อง
แล้วเขาก็ร้องกันมาว่ากรกตรวบรัฐไม่มีการไต่สวน
ไต่สวนหรือไม่ไต่สวนเนี่ย ก็ไม่ได้มีกฎหมายเขียนไว้ครับ
ว่าเมื่อกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต รับเรื่องคำฟ้องให้ยุบพรรคแล้วเนี่ย
จะต้องไต่สวน ไม่จำเป็นต้องไต่สวน
ถ้าเชื่อว่ากระทำความผิดส่งศาลรัฐธรรมนูญ กระบวนการไต่สวนจะไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
หรือแม้ที่บอกว่ากรกต ควรจะตั้งกรรมการร่วม
เอาอายการจากอายการสูงสุดมาด้วยเพื่อหาข้อเท็จจริง
แล้วก่อนส่งสารรัฐมนูลก็ไม่มีเขียนครับ
รัฐมนูลเก่านะมีเขียนแต่รัฐมนูลใหม่ไม่มีเขียน
เมื่อไม่เขียนกรกตก็บอกว่ากรกตไม่จำเป็นต้องไต่สวน
แค่กรกตเชื่อว่าในคำร้องนั้นมีมูล
แล้วลงมติลงมติเจ็ดต่อศูนย์ด้วยนะครับเอกฉันนะครับ
ฉะนั้นกระบวนการไต่สวนทั้งหลายไปอยู่ที่สารรัฐมนูล
แล้วอย่างที่บอก การไต่สวนก็ไม่น่าจะช้า
เพราะว่าดูกันเรื่องข้อกฎหมายว่าที่ทำอย่างนี้ผิดหรือไม่ผิด
แต่ข้อเท็จจริงที่ทำกันมาอย่างปรากฏชัด ในใบแถลงการ
คำแถลงข่าวในภาพข่าวที่ออกมา มันชัดเจนมาก
เรื่องนี้จึงเชื่อว่าการตัดสิทธิ์หรือว่าการวินิจฉัย
ว่า ผิดหรือไม่ผิด น่าจะออกมาเร็ว น่าจะออกมาเร็ว
แต่ความเข้าใจของผมผมคิดว่าไม่กี่วันจากนี้หรอกครับ
เพราะสารรัฐมนูลก็คงจะเชื่อว่า ถ้าให้เขาหาเสียงไปนาน
เขาต้องหมดเงินหมดทอง ต้องใช้เงินอะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะ
แล้วอยู่ขึ้นมาถูกตัดสิทธิ์เงินก็ยิ่งหายไปใหญ่
ฉะนั้นเชื่อว่าสารรัฐมนูลคงจะเข้าใจในประเด็นนี้
ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพักทศช.
และผมคิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์กับพักการเมืองที่เหลือ
อย่าลืมนะครับว่า ตอนยึดอำนาจใหม่
เราพูดกันตรงกันว่าก่อนจะเลือกตั้ง

ร่างรัฐมนูลก็พยายามเขียนกฎหมาย
เพื่อจะนำไปสู่การปฏิรูปการเมือง
กฎหมายลูกก็มารองรับ
ฉะนั้นไปดูกฎเกณฑ์กติกาให้ดีเถอะครับ
เยอะแยะไปหมดเลยที่จะนำไปสู่ความผิด
วันก่อนผมนั่งคุยกับเลขากรกต พันตำรวจเอก

ท่านบอกว่ามีหลายเรื่องที่พักการเมือง
จะต้องระมัดระวังให้มากกว่ากฎหมายเก่า

ถึงว่ากรกตจะจับไม่ได้
แต่ถ้ามีคนร้องเรียนมา

แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยกฎหมายใหม่ว่ายังไงฮะ

ถ้าเขาตัดสิทธิ์กันเขาลงโทษกันเนี่ย
สินบนนำจับด้วยนะครับ
ใครไปซื้อเสียงสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
เขาถ่ายคลิปไว้แล้วเขาไปแจ้งกรกต.
ถ้ากรกตลงโทษคนที่ไปแจ้งได้สินบนครับ
ได้ได้เงินนำจับครับ

แล้วแล้วท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่ล่ะ
ฉะนั้นกรกตเขาก็เตือนว่า
มีอีกเยอะแยะไปหมดเลย
เรื่องของการหาเสียงเรื่องของการแจกเงิน
เรื่องของการติดป้ายเรื่องของการแจกใบปลิว
สารพัดสารพันธุ์ที่มีเงื่อนไขที่จะก่อให้เกิดความผิด

แล้วพอได้สอสอไปเจอใบเหลือง
ใบเหลืองนั้นยังดีนะครับเลือกตั้งใหม่

ใบส้มก็คือว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้ว
กรกตเชื่อว่าไอ้คนนี้ทุจริต
กรกตให้ใบส้มได้เลยครับ
แล้วใบส้มเนี่ยคุณลงเลือกตั้งใหม่ไม่ได้
คุณหายไปเลยหนึ่งปีจากวงการเมือง
หาเสียงแทบเป็นแทบตายได้มาแล้วไปเจอใบส้ม

ฉะนั้นก็ เรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้กับพรรคไทยรักษาชาติ
น่าจะทำให้ทุกพักการเมืองต้องระมัดระวังมากขึ้น
หาเสียงไปก็พลิกดูกฎเกณฑ์กติกากรกตไปด้วยครับ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
รอว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับจากกกตครับ

อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้เรารอใช่ไหมครับรับหรือไม่รับ
อีกไม่กี่วันเรารอดูผิดหรือไม่ผิดยุบหรือไม่ยุบใช่ไหมฮะ

ไม่น่าจะนานเพราะว่ายิ่งปล่อยไว้นานเนี่ย
เขาจะยิ่งเปลืองเงินเปลืองทองในการหาเสียง
หลังจากนั้นก็ต้องตามอีกใช่ไหมครับว่าตกลงแล้วคำวินิจฉัยว่า
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยที่ไม่มีกำหนดเวลาจะเป็นถาวรหรือไม่ถาวรอะไรนี้ใช่ไหมอาจารย์
ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ศาลรัฐมนูลจะต้องชี้ชัดมาเลยว่ามันหนึ่งมีความผิดแล้วตัดสิทธิ์เท่าไหร่

กรกตเมื่อเช้านี้เขาก็มีการประชุมกัน
ที่โรงแรมเซ็นทราห้องประชุมวายุพักเหมือนกันนะ
โมงนะครับที่ประชุมกัน
เขามีการเตือน ห้าสิบเอ็ด พักการเมืองระวัง
เรื่องของการติดป้ายหาเสียง
โดยเฉพาะในพื้นที่กอทม.

ว่ามีเด็กนักเรียนเดินไปชนป้ายหาเสียง
จนหัวแตกแล้ว ก็เลยมีการเตือนเรื่องของระเบียบ
ในการติดป้ายหาเสียงกันไว้ด้วยนะครับ